ได้เวลาแล้วที่จะไปหาผู้โชคดีสำหรับวันนี้
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
และนี่คือเสียงจากพี่น้องชาวไทยที่ต้องการเปลี่ยนชีวิต
ก็จริงๆอยากจะมีร้านเล็กๆนะครับทำธุรกิจแฟรนไชส์อย่างเงี้ยครับ
ซื้อแฟรนไชส์มาเปิด ก็มาทำทุนค้าขายมั่งทำบุญมั่ง
เอาไปปลดหนี้ครับข้อสองคือเอาไว้ให้ลูก ต่อทุนการศึกษา
ถ้าอยากได้ล้านไปพลิกชีวิต เรามีเคล็ดลับมาบอก
เพียงแค่คุณส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองเข้ามาลุ้นโชค
กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
และอันที่สอง หนึ่ง กรกฎาคมนี้
มอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
งช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
เอาไปตักชิ้นส่วนฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองอยู่อะ
ก็อยากจะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมดีๆที่ช่วยยกระดับชีวิตของคนไทยทั่วทั้งประเทศ
ก่อนที่จะร่วมกิจกรรมดีมาทำหน้าที่สำคัญของตัวเองก่อนไหม
อยากเป็นส่วนสำคัญของกิจกรรม
เอออะหอบแพ็คไปเลยไหมล่ะ ตามวัย เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะ

หอบที่นี่คือหอบกำลังใจมาส่งให้คุณผู้ชม
เพราะว่า เรามีมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสอง
แจกทุกวัน หนึ่งร้อย คันนะคะ

บอกเลยว่าต้องนั่งหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ดูรายการตลอดข่าวเวลาเก้าโมงครึ่ง

ครับแต่ก่อนที่จะไปดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
เราต้องรู้ก่อนว่ากติกาในการร่วมสนุก
เขาทำกันยังไง ไปติดตามกันเลยครับ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

นาที ไม่ยากเลยกติกา
หาซื้อคาราบาลแดงมาดื่มก็ยิ่งง่ายเลย
เพราะว่ายืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิมนะคะคุณ
ลุ้นแล้วค่ะว่าวันนี้ใครจะเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์

โกยกันเลยจ้า โกย เลย จ้า โก ย มาเลยมาเล ยจะได้ลุ้นแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ได้หรือยัง คะ ถือคาราบาว แดงยังเลย โชว์คูณสอง ยังคาราบาวแดเอา ไป โกย โกยเอง เอาเล ย ไปแล้วไปแล้วเอา เอา จะได้ไหม ยังไงยัง ยัง ยัง นะ อีก นิดนึง ง ยัง ยังไม่ได้ เลย

ยินดีด้วยค่ะ เย้เอา

ทำไมฮะทำไมแคมเปญนี้กิจกรรมนี้ถึงเน้นในเรื่องการต่อยอดสร้างอาชีพล่ะครับ

หาเช้ากินค่ำทุกคนปากกัดตีนถีบ

ยินดีด้วยนะคะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
ล้านที่สองใกล้จะจับแล้ว
วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ส่งหรือใครอยากจะส่งเพิ่มเติมรีบๆส่งมาได้เลยนะยังมีเวลาแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแจกไปละห้าสิบหกคัน
เพราะฉะนั้นเหลืออีกครึ่งทางเอาว่าง่ายส่งมาลงมาเยอะ